ค่ะวันนี้นะคะเริ่มต้นด้วยเรื่องของ ขึ้นโรงขึ้นศาลกันหน่อยพาไปขึ้นโรงขึ้นศาล
สองคดีเลยนะ ถูกต้อง เน้นที่ศาลฎีกา ศาลสุดท้ายแล้ว
ใช่ค่ะก็ดูกรณีของคุณเสกโลโซก่อนละกันถ้ายังจำกันได้เมื่อปลายปีหกศูนย์
มันมีประเด็นเรื่องที่คุณเสกโลโซเนี่ยเสพยาเสพติดแล้วก็ตอนที่เจ้าหน้าที่จะเข้าไปจับกลุ่มมีการแบบ
โอ้โหต่อสู้ขัดขืนมีการเอาปืนมาข่มขู่ เรื่องนี้ศาลชั้นต้นพิพากษาไปแล้วก็มีการอุทธรณ์ ค่ะ
ศาลอุทธรณ์พิพากษาไปแล้วก็มีการยื่นฎีกา ล่าสุดศาลฎีกาไม่อนุญาตให้ฎีกานะคะ
สรุปแล้วสั่งจำคุกเสกโลโซไม่รอลงอาญาเข้าคุกเลยสองปีสิบแปดเดือน อืม อืม
ศาลอาญามีนบุรีนะคะก็อ่านคำสั่งของศาลฎีกาคดีที่อัยการสำนักงานคดีอาญาสิบสอง
มีนบุรี เป็นโจทยื่นฟ้องนายเสกสรรสุขพิมายหรือว่าที่เรารู้จักกันในชื่อของเสกโลโซ
ร็อกเกอร์ชื่อดังวัย สี่สิบเจ็ด ปี เป็นจำเลยในความผิดฐานต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงานในการปฏิบัติตามหน้าที่
ข้อหาเสพยาเสพติดและข้อหามีอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนไว้ในความครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตตามพรบอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนพศสองสี่เก้าศูนย์
แต่สุดท้ายแล้วสารดีกาพิเคราะห์แล้วเห็นว่าคำร้องขออนุญาตดีกาของเสกโลโซเนี่ย
ให้ยกคำร้องและออกหมายจำคุกทำให้คดีถึงที่สุดเท่ากับว่าเสกโลโซต้องถูกจำคุกสองปีสิบแปดเดือน
อธิบายเข้าใจง่ายก็คือว่าคือเขายื่นจากสารชั้นต้นพิพากษาเขายื่นอุทธรณ์
อุทธรณ์ก็รับพิจารณาจนพิพากษาแล้วลดโทษลงมานิดหน่อยเป็นหลักเดือน
ค่ะ และทีนี้เขาก็เลยขอยื่นฎีกาต่ออีก แต่ว่าศาลฎีกาพิเคราะห์แล้วไม่อนุญาตให้ฎีกาคือไม่แม้แต่รับพิจารณา
แล้วตัดสินยืนตามสารอุทธรณ์เลยก็คือจำคุกสองปีสิบแปดเดือนแบบไม่รอลงอาญาเลยนะคะ
เหตุการณ์มันสืบเนื่องคือวันสิ้นปีเลยค่ะ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ
คุณเสกเนี่ยมีอาวุธปืนพกกระสุนปืนหกนัดเสพเม็ดแอมเฟตามีนหรือยาไอซ์
แล้วก็เมทิลีนไดออกซิเมดแอมเฟตามีนหรือที่เรารู้จักกันในชื่อยาอี
ซึ่งเป็นยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งเสกโลโซต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงาน
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านสุขพิมายที่แขวงท่าแรงเขตบางเขนกรุงเทพเนี่ย
จำได้ไหมที่เขามีการไลฟ์ด้วยเชื่อว่าหลายคนจำได้เพราะหลายคนดูไลฟ์นี้อยู่
ที่เขาบอกว่าออกไปยิงเลยนะจำได้ไหมที่แบบโอ้โหตำรวจได้ตำรวจผู้ใหญ่ด้วยนะ

นายเสกสรรหรือว่าเสกโลโซวันนี้ก็เดินทางมาฟังคำพิพากษา
ก็ทนายความเปิดเผยสั้นเกี่ยวกับแนวทางการทำคดีหลังจากนี้
ว่าจะปรึกษาคุณการอุทธรณ์คำสั่งภายในสิบห้าวัน

เจ้าหน้าที่ราชธรรมก็คุมตัวคุณเสก
รอส่งตัวคุมขังเรือนจำพิเศษมีนบุรีทันที
ซึ่งคุณการเองก็เข้าเยี่ยมให้กำลังใจสามี
ที่ห้องควบคุมสารอาญามีนบุรีนะคะ

แล้วคุณกายมีการโพสต์ลงในอินสตาแกรมด้วยนะคะ

บกวนสื่อมวลชนทุกแขนงกรุณาทำข่าว

กระบวนการยังไม่จบอย่าเพิ่งสรุปมันวุ่นวายเสียหายไปหมดทั้งงานที่รับไว้
ตอนนี้อยู่ในกระบวนการยังไม่ถึงที่สุดและไม่ว่าผลจะออกมาอย่างไร
ถ้าอยากสัมภาษณ์เดี๋ยวเย็นนี้มีสัมภาษณ์แน่นอนไม่หลบหนี
ตอบทุกคำถามเจอกันเสร็จสิริ เวลาก็ระบุเวลาเอาไว้นะคะ
ก็เห็นว่าอาจจะมีการแถลงนะก็ต้องดู ทีนี้สามโมงครึ่ง
ทนายความมีการทำคำร้องยื่นขออุทธรณ์คำสั่งคณะผู้พิพากษาสารชั้นต้น
แล้วก็สารอุทธรณ์ที่ไม่อนุญาตให้นายเสกโลโซยื่นดีกาเนี่ยนะคะ
ซึ่งสารพิจารณาคำร้องแล้วเห็นสมควรให้ได้ประกันตัว
เพื่อออกไปสู้คดีตีหลักทรัพย์หกแสนบาท
หลังจากสารอนุญาตให้ประกันตัวแล้วเนี่ยนะคะกรมราชทัณฑ์ก็ปล่อยตัวคุณเสกโลโซ
จากหลังศาลที่บริเวณห้องควบคุมก็มีภรรยากับลูกน้องมารอรับ
สีหน้ายิ้มแย้มแล้วก็อิดโรยนะคะแต่ก็ไม่ได้ตอบคำถามใดของผู้สื่อข่าวอะค่ะ
สรุปได้ประกันตัวเนาะ อ่าคือจริงจริงแล้วก็คือตอนอุทธรณ์เนี่ย
ก็ได้รับประกันตัวยื่นหลักประกันหกแสนเหมือนกันอืม ค่ะ